วันนี้มีประเด็นร้อนที่ทำให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรต้องออกมาชี้แจงอีกแล้วนะครับ
จากสถาบันที่ไม่ได้รับการรับรอง ติดตามจากรายงานครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
หอบหลักฐานปริญญาบัตรผลงานวิจัยพร้อมด้วยใบเกรดโชว์ต่อสื่อมวลชน
ยืนยันนี่เป็นของจริงไม่ได้ซื้อมา

ก็คงมีเป้าหมายจริงแล้วผมไม่ใช่เป้านะครับ
คงเป้าหมายหวังที่จะดิสเครดิตรัฐบาลมากกว่า เกรงไหมคะว่ามันจะ
ออกมาอีกละลอกนึงเขาเห็นว่ามันทยอยออกมาเรื่อย

วิทยานิพลฉบับดังกล่าวเป็นการทำวิจัยเกี่ยวกับจังหวัดพยาว
รวมไปถึงถูกตีพิมพ์ในวารสารยูโรเปียนด้วย
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยระบุว่า
เมื่อเพจดังกล่าวออกมาแฉว่าเป็นมหาวิทยาลัยปลอม

ซึ่งในฐานะฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็ก

โดยเตรียมนำต้นฉบับคำพิพากษาของศาลมาเปิดเผย
แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องนำเรื่องพิสูจน์ในชั้นศาล
เพียงแค่ต้องการให้รัฐบาลรู้จักรับผิดชอบ

นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ สสกทมพรรคเพื่อไทย
และเหมือนได้ชีวิตใหม่ทางการเมืองอีกครั้ง

ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกฟ้อง
คดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
กล่าวหาว่าจงใจปกปิดบัญชีทรัพย์สิน

เนื่องจากปปช.ไม่สามารถนำตัวผู้ถูกกล่าวหา
มาส่งสารภายในระยะเวลา ห้า ปี

ทำให้คดีหมดอายุความ

ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ

แม้พันตำรวจโทวัยพฤษอภรรัฐ

คดีล้มการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่การเลือกตั้งซ่อมพักยังไม่มีมติว่าจะส่งใครแทน
แต่น่าจะเป็นลูกชายของพันธุ์ตำรวจโทวัยพฤษ

เมื่อถามถึงกรณีสารรัฐธรรมนูล
มีมติเอกฉันไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ปมถวายสัตว์ปฏิญาณของนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์ได้เพียงแต่ยิ้ม
โดยที่ไม่ตอบคำถามดังกล่าวแต่อย่างใด
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
รับมอบยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์จำนวนสี่คัน
เข้าประจำการที่พลรสิบเอ็ดอย่างเป็นทางการ
หลังจัดซื้อจากกองทัพสหรัฐจำนวน สี่สิบเจ็ด คันกว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
และสหรัฐแถมฟรี ยี่สิบสาม คัน
โดยพลเอกอภิรัตกล่าวระหว่างถ่ายรูปร่วมกับนักศึกษาวิชาทหาร

ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูล
โดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดียให้ศึกษาประวัติศาสตร์

และมีที่ดินกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ช่วยปกป้องประเทศไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน